ว่าข้อมูลของรัฐบาลไทยเนี่ย
ปัจจุบันนี้มีคนไร้สัญชาติ

เป็นหลักล้านถึงแบบสามล้านกว่าคนเลยด้วยซ้ำ

เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สื่อต่างชาติ

เกี่ยวกับเรื่องทีมหมูป่านี่แหละที่ยังเป็นคนไร้สัญชาติอยู่นะคะ

พอน้องบางคนที่เขาไม่มีสัญชาติไทยเนี่ย
มันมีปัญหาไงบ้างมันมีปัญหายังไง
เวลาไปฝึกไปซ้อมเวลาเดินทางไปต่างพื้นที่ต่างจังหวัด

ที่อยู่ในถ้ำก็จะมีสามคนกับพี่เอก

แต่ว่ายังไม่มีสัญชาติอีกประมาณ

ตรงนี้ก็อยากให้สื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้หน่อย

หรือว่าได้ไปแข่งในระดับอาชีพ

การออกนอกพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับ

จะเดินทางออกนอกจังหวัดน้องก็ต้องทำหนังสือเดินทาง
เพื่อขออนุญาตจากทางการไปยังจุดหมายที่เราจะไป ทำธุระ
หรือว่าจะไปแข่งบอลครับ
ถ้าเกิดเฉพาะที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ย
โค้ชเอกกับอีกสามคนที่ไร้สัญชาติ
แต่ถ้ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนที่เขายังไร้สัญชาติอยู่
ซึ่งเขาก็เคยขอมาให้หลายคนและก็เคยได้

แล้วก็ยื่นเรื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็รอรอความคืบหน้าอยู่

ต้องทำหนังสือขอเดินทางออกนอกพื้นที่

ก็เป็นหลักเกณฑ์เดียวกับผู้ใช้แรงงานทั่วไปด้วยนะ
คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวถ้าจะออกนอกจังหวัดของตัวเอง
ก็ต้องมีคนที่จะควบคุมไปขออนุญาตอะไรพวกนี้ก่อน
ใช่แล้วถ้าเป็นคนแบบไร้สัญชาติ
ไม่ได้มีสัญชาติไทยเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์หลายเรื่องนะคะ
เลือกตั้งก็ไม่ได้ซื้อถี่ดินก็ไม่ได้
ได้รับการจ้างงานแบบถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ได้

เนี่ยค่ะโค้ชนบนพรัชกันทวงหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่

เกือบยี่สิบคนจาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนของทีมหมูป่าที่ยังไร้สัญชาติอยู่
ก็เลยถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พิจารณาให้หน่อยเรื่องของการขอสัญชาติไทย
เพราะว่าเดินหน้าไปแล้วยื่นเรื่องอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณอังคณานีรภัยจิตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ก็บอกว่าทางการไทยควรทำงานประสานกับโรงเรียนต่าง

แล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้กับเด็กที่ยังไร้สัญชาติ
เพื่อให้ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานด้านต่างอย่างเหมาะสมค่ะ

ได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะจากกรณีทีมหมูป่าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงนี่แหละ
ก็เลยมีการพูดถึงเด็กสามคนกับโค้ชเอก

ซึ่งก็คือเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุ๑๓
เด็กชายอดุลสามอ่อนอายุ๑๔

รวมถึงโค้ชเอกนายเอกพลจันทวงศ
นี่คือสี่คนที่ไป ติดอยู่ ในถ้ำแล้วก็ยังไม่ มีสั ญชาตินะคะ I'm very thankful. So.
แล้วก็สื่อต่างชาติเขาเลยบอกว่าตอนนี้
หลายคนที่เกิดในเมืองไทยแต่ยังไร้สัญชาติ

เขาก็เรียกร้องอยากจะให้ทางการไทย
เร่งพิจารณาเรื่องของการให้สัญชาติกับพวกเขานะคะ
ข้อมูลจากรัฐบาลไทยบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะ
ไร้สัญชาติที่ลงทะเบียนว่าอาศัยอยู่ในเมืองไทย
มีมากถึง สี่แสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า คน

แต่คาดว่าตัวเลขจริงมันมากกว่านั้นเยอะคุณผู้ชม
อาจจะสูงถึงสามล้านห้าแสนคน
ก็แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนี่ก็เต็มไป
เยอะมากค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันไร้สิทธิ์หลายเรื่องนะคะ

นี่เป็นกรณีของทีมหมูป่าที่พูดถึงกันอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสิ่งที่จะต้องทำกันเป็นมาตรฐานด้วย
กระทรวงมหาดไทยบอกว่าก็ต้องพิจารณาอย่างถูกต้องที่สุด
ใช่ค่ะก็ไม่ได้จะไปให้อภิษฎอะไรกับทีมหมูป่าอย่างเดียว

ก็ดูตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายตามขั้นตอนเสมอภาคกันหมด